คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะกลับไปติดตามความคืบหน้าหน้าถ้ำหลวงกันหน่อยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคาดการณ์กันว่าภายในถ้ำเนี่ยมีคนถูกไฟฟ้าดูดแล้วก็มีการลำเลียงส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเอาละค่ะไปติดตามความคืบหน้าได้จากคุณวัช

เช่นกัน หลังจากที่ มีเหตุไฟดูดเจ้าหน้าที่เมื่อช่วงประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะก็มีเจ้าหน้าที่ภายในถ้ำออกมาด้านนอกทั้งหมดนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยซิลด้วยออกมาเกือบทุกนายนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ได้ปิดกั้นบริเวณด้านบนอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะซึ่งขณะนี้นะคะก็มีเจ้าหน้าที่บางส่วนเริ่มทยอยเข้าไปบริเวณ
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยรายละเอียดในการที่เข้าไปพูดคุย

ในช่วงที่จะมีการแถลงข่าวช่วงเย็นนี้นะคะ
และจากการสอบถามค่ะที่มีผู้บาดเจ็บช่วงประมาณบ่ายสามเนี่ยนะคะ
ก็ยังได้รับข้อมูลที่ไม่ตรงกันค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่ามีผู้บาดเจ็บประมาณหนึ่งคนค่ะ
แล้วก็ไม่ได้นำไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
เพราะว่าบริเวณด้านบนเนี่ยได้มีการเตรียมพื้นที่
มีเจ้าหน้าที่พยาบาลไว้พร้อมแล้วนะคะ
แต่ว่าจากสายตาของผู้สื่อข่าวหลายสำนักรวมถึงดิฉันเองเนี่ยนะคะ
ได้สังเกตว่ารถพยาบาลที่มาจอดบริเวณปากถ้ำเนี่ย
มีประมาณสี่ถึงห้าคันออกมาจากบริเวณกองอำนวยการนะคะ
แล้วก็ด้านล่างแล้วก็จากด้านบนด้วยนะคะ
จอดบริเวณปากถ้ำเนี่ยประมาณสี่ถึงห้าคันนะคะ
แต่ว่าจากการยืนยันของเจ้าหน้าที่เนี่ย
บอกว่ามีผู้บาดเจ็บเพียงหนึ่งคนแล้วก็ไม่ได้บาดเจ็บสาหัสด้วย
แล้วก็มีการตัดไฟไปประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ขณะนี้ก็ได้กลับมาสูบน้ำได้ตามปกติแล้วนะคะ
คุณผู้ชมคะขณะนี้นะคะแม้ว่าสถานการณ์ช่วงที่ผ่านมา
ค่อนข้างที่จะชุลมุนค่ะแต่ว่าก็มีกระแสข่าวออกมานะคะ
ว่ามีญาติของเด็กที่อยู่ในเต็นต์เนี่ยเดินออกไปบริเวณด้านบน
เพื่อไปคุยกับเจ้าหน้าที่แต่เมื่อกี้นะคะได้เข้าไปสอบถามญาติแล้ว
บอกว่าไม่ได้ไปไหนนะคะบางส่วนก็อาจจะลุกมาดูเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่เกิดเหตุการณ์ชุลมุนในช่วงนั้นนะคะแต่ว่ายังไม่ได้รับข่าวสาร
อัปเดตจากเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดนะคะแล้วก็บรรยากาศขณะนี้
บริเวณถ้ำหลวงเนี่ยนะคะเริ่มที่จะมีแดดแล้วก็วันนี้มีฝนตกมาเพียงหนึ่งครั้ง
คาดว่าถ้ายังไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเนี่ยจะสูบน้ำได้มากขึ้นค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ
ขอบคุณคุณวัชรีดวงใสแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ

ถ้าเกิดว่ามันมีความคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราตัดกลับไปแน่นอน